คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ต่อค่ะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ต่อเนื่องเลยค่ะ
กรณีร่างทรงปู่พญาศรีนินนคราชที่จังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานนี้เปิดเรื่องจากร่างทรงที่ชื่อว่านัทพัฒนาจันตรึกอายุห้าสิบสองปี
ที่เป็นร่างทรงเวลาประกอบพิธีเนี่ยนะคะ
เขาจะมีการใช้ภาษาเทพใช้ภาษามะคดแล้วก็มีการเปล่งเสียงร้องเป็นเสียงพญานาค
แต่สิ่งที่เราตามให้ต่อก็คือคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่านายนัทพัฒน์คนนี้
มีฝาแฝด เป็นพี่ชายเป็น แฝดผู้พี่เขาก็เป็นร่างทรงเหมือนกัน อ่า ครับ
แล้วเขาประกอบพิธีเนี่ยนะอีกภาษาหนึ่งเลยนะ
มีภาษาอื่นอีกแล้วก็มีเสียงร้องอีกแบบหนึ่งเลยนะ
คิดดูสิคะแฝดพี่แฝดน้องเนี่ยเป็นร่างทรงทั้งคู่คนละภาษา
เสียงร้องคนละแบบไปดูแฝดผู้น้องก่อนที่เราเปิดประเด็นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ไปดูก่อนนะคะว่าเขาทำพิธีแล้วเขามีเสียงร้องเสียงพูดยังไงบ้างค่ะ
คำชะโนดยันเตคือสุสาน

คือที่เราเปิดประเด็นเอาไว้เมื่อวานนะคะ

ที่ทำพิธีให้กับลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิง
แล้วก็จังหวะช่วงท้ายเหมือนกับโอ้โหร้องไห้แล้วก็กอดกัน

นะคะ นี่นะฮะ
ยะ เร นะ โค โร ยะเตตานุ
แล้วฝ่ายหญิงเขาก็ร้องไห้เลย

ก็เลยเนี่ยค่ะสองคลิปที่ให้ดูต่อเนื่องเนี่ย
ร่างทรงคนนี้ที่ชื่อว่านายนัทพัฒนาจันตรึกอายุห้าสิบสองเนี่ยนะคะ

ทั้งภาษาเทพภาษามะคต
เปล่งเสียงร้องเป็นพญานาคแล้วก็ร้องเพลงเหมือนขับเสพาด้วย
แต่รัฐบาลที่เขาจะแขนขาลีบใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่แฝดผู้พี่เขาจะไม่ได้เป็นแขนขาลีบอะนะคะ

เขาอ้างว่าเขาเป็นพญานาคในเมืองบาดานมา เจ็ดพัน กว่าปี
สำนักเขาอยู่บ้านโนนสะอาดตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

เราส่งติไปนะคะกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ไปคุยกับนายนัทพัฒน์คนนี้ ไปที่ตำหนักของร่างทรง
เขาก็บอกว่าเขาเป็นร่างทรงพ่อปู่พญาศรีนินนคราช
พ่อปู่ขึ้นมาจากเมืองบาดานมาช่วยเหลือมนุษย์
แล้วก็บอกติว่าพ่อปู่พญาศรีนินนคราชเนี่ยเกิดก่อนยุคไดโนเสาร์อีกนะ
แล้วอาศัยอยู่ใต้พิภพนะคะมีร่างกายทิพย์แล้วก็ไม่ได้ศูนย์พันธุ์เหมือนไดโนเสาร์
ยังคงคอยช่วยเหลือมนุษย์อยู่ แต่อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้คือเรื่องเริ่มต้นที่เราเปิดประเด็นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วนายนัทพัฒน์คนนี้ ไม่ใช่คนเดียวที่เป็นร่างทรง
เขามีแฝด แฝดผู้พี่เป็นร่างทรงเหมือนกัน
ตัวนายนัทพัฒน์คนนี้ชาวบ้านเรียกว่าปู่จ่อยนี่นะคะ
ส่วนพี่ชายของปู่จ่อยที่เป็นแฝดผู้พี่เนี่ยเขาจะชอบใส่ชุดสีขาว
นุ่งขาวห่มขาวแล้วเขาก็จะทำพิธีร่วมกันอยู่บ่อย
จ่อยหรือนายนัทพัฒน์เนี่ยเขาเป็นร่างทรงพ่อปู่พญาศรีนินนคราช
ก็คงเป็นพญานาคที่เป็นร่างกายเป็นสีดำสีนิน
ส่วนพี่ชายที่เป็นแฝดผู้พี่ที่ใส่ชุดขาวอะค่ะ
เขาจะเป็นร่างทรงพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราช
คนละชื่อกันแต่ว่าเป็นชื่อพญานาคเหมือนกัน
นี่นะคะ แล้วตอนทำพิธีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ครับ
เดี๋ยวให้ไปดูพิธีในส่วนของแฝดผู้พี่
แฝดผู้พี่เวลามีองค์มาประทับร่างเนี่ย

จะเป็นยังไง เด้อก่อนพอน้อยเมบาไปทางไหนโน้ฮะนี่ลงผลกันเด้อมาพาพี่เล่น วันนี้เด้อกูจะมาดาเอกังกุริยาริโรกีวะ ตังกริยาตริยตริย
ดาอีตังกริยาเอมุยาจีกังกุริยาดาริยาติจีจาดาริกริยาเยระเตโรยโอ้ โนนี่กังกุริยานี่มุยาดาริ
รู้สึกดีขึ้นไหม นั่งจิตนิ่งกว่านี้นะ
เพราะว่าจิตเราไม่นิ่งเลย
จิตนะเทพในร่างอยากคุยกับพ่อแต่เขาคุยกันจิตเราไม่ว่าง
จิตเราแน่นนะภาวนาจิตนั่นกว่านี้
เนาะออกพรรษาพ่อจะเปิดวาจาด้วยจิตให้

เขาก็ร้องคล้ายกันแต่ภาษาที่พูดเนี่ยอาจจะต่างกันนะ
เมื่อวานเขาบอกพ่นพิษใช่ไหมที่เสีย

ทั้งแฝดผู้พี่ผู้น้องนี่ต้องมีลักษณะพญานาคพ่นพิษหมดเลย
แล้วก็มีการท่องคาถาอ้างถึงพระนาราย
อ้างถึงเหล่าเทวาอะไรแบบนี้ค่ะ

นี่เราเปรียบเทียบให้ดูนะแฝดผู้น้องกับแฝดผู้พี่นะคะ

นี่ค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์บอกว่า โอ้โห แฝดผู้พี่สองคลิปที่เปิดให้ดู มีทั้ง
คล้ายๆภาษาญี่ปุ่น มีทั้งคล้ายๆภาษาอินเดียแต่ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร ยะหาเยอินะหารา นี่มีนารายนารายด้วยคุณเขียนมาสอน แกดูซีรีส์อินเดียอะไรเยอะหรือเปล่า ใช่ แล้วก็ตอนคลิปแรก
ก็มีเสียงแบบกุยามาดะเป็นแบบภาษาแบบ ก็ไม่แน่ใจว่าภาษาอะไรจริงๆคุณผู้ชมคะ
แต่ติบอกว่าติเองไปทำข่าวนี้ลงพื้นที่ไป
ติก็แปลไม่ออกพยายามบอกติติแปลให้พี่ฟังหน่อยซิ
ติบอกติก็แปลแปลไม่ออกจริงนะคะ
เราก็แปลไม่ออกฮะเขาก็บอกเป็นภาษาเทพของเขาอะ

แต่ประเด็นก็คือเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหา

คนที่เชื่อเลื่อมใสสัทธาไปทำพิธีเยอะ
ทีมข่าวของเราบอกว่า ทั้งตัวนายณัฐพัฒน์
และแฝดผู้พี่คนนี้ที่นุ่งขาวห่มขาวคนนี้
ลักษณะท่าทางที่เหมือนกันก็คือ
ก่อนและหลังที่พ่อปู่พญานาคจะเข้าร่าง
ก็จะมีการแผดเสียงคล้ายพญานาคนะคะ ครับ

แล้วก็จะมีการพูดเสียงเหน่อหน่อย
แล้วก็จะมีการใช้ภาษาแปลก

แต่รูปแบบขั้นตอนจะเหมือนกัน

ทำท่าทำทางหน้าเกรงขาม

ร่างทรงที่เป็นแฝดผู้พี่อะค่ะ
ดูเหมือนว่าอินเตอร์นะคะ

เมื่อสักครู่นี้มีทั้งภาษาคล้ายญี่ปุ่นคล้ายอินเดีย

当个里家里头给哇，当个里家这里。
เตรียบดาอีตังกริยาเอมุยาติกา
บูริยาดาริยาติ

ในสังฆา โอ กัญญาวาโรยา

ไกล โอ้สิ่งใด หนอ
นำกรรมเจ้า มา สดมนุษย์ อ่า
ยังไม่คุ้มกับคนใส่ตัวคนที่นี่

ก็ได้น้ำสิ่งได้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากพ่อเนี่ยเราไปปรุงอยู่ที่นี่ Uh, doctor.
มาสอนหรือว่าคนที่มาหานี่เขาจะเป็นชาวต่างชาติหรือยังไร
ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าคนที่ไปหาเมื่อสักครู่นี้ก็ร้องไห้
ระหว่างทำพิธีแต่นี่แหละก็หลายภาษาแหละ
เขาก็พยายามจะพูดสื่อสารอะไรของเขาเนี่ยใช่ไหม

แต่ว่าทั้งสองคนนี้แฝดสองคนนี้
เวลาที่มีคนมาหาแล้วก็ทำพิธีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
สุดท้ายเขาจะร้องพ่นพิษเปล่งภาษาอะไรก็แล้วแต่
เขาก็จะร้องเพลงตบท้ายค่ะ
แล้วคนที่มาหาก็จะ ร้องไห้ซะส่วนใหญ่นะ
ร้องไห้ทราบซึ้งหรือระลึกอะไรได้ก็ไม่รู้
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เรานำมาให้ท่านชมเนี่ย

ใช่ค่ะเราขึ้นไว้ตลอดนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

คนที่เขาเชื่อเขาก็คงมีนั่นแหละก็เห็นที่ตามคลิปอะใช่ไหม
แต่คนไม่เชื่อนี้ต้องยอมรับพูดตรงว่ามีเยอะ

เราให้ท่านดูเราก็ไม่ได้ว่าจะให้ท่านเชื่อนะฮะ
เราให้ดูหลากหลายเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
เพื่อนำไปสู่การตรวจสอบว่า
อ้าวเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น

หรือว่ามีใครที่เป็นญาติพี่น้องคุณรู้จักเราเนี่ย

แล้วจะนำไปสู่การเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เสียสินอะไรหรือเปล่า

นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะตรวจสอบให้นะคะ
ไม่ได้มีเรื่องหลอกลวงช่อโกงเลย
อันนี้ก็ทำไปก็ถ้าจะมีคนเชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
นอกจากฝาแฝดสองคนนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เขามีลูกศิษย์ที่เป็นร่างทรงของเขาด้วย
นี่ฮะนี่เป็นลูกศิษย์ของฝาแฝดนะ เขาก็ไปรับ ทำพิธงพิธีเหมือนกัน
แล้วคนนี้นี่ เวลาพญานาคหรืออะไรเข้าก็ไม่รู้
เขาต้องกินน้ำตาเทียน โอ้เขาไม่ร้อนเหรอคะ ไม่รู้แอบไปพ่นหรือเปล่า
คือพอหยดเข้าไปเนี่ย นี่ฮะ ดูนะฮะ ปุ๊บหูนี่พ่นออกเลย
เขาคงไม่ได้ร้อนหรอกเขาคงจะพ่นตามพิธีของเขามั้งคุณเขียนมาสอน เห็นแล้วอื้อหือ
น่าจะร้อนแหละค่ะ เทียนเป็นกำเลยนะไม่ได้เล่มเดียวนี่บอก
ให้จุดอีกนะจุดไฟอีกไฟดับจุดหน่อย น้องๆอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
เราเอามาให้เห็นนะว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอเนี่ย
แต่ก็ท่องภาษาท่องภาษาเทพอมน้ำตาเทียนพ่นในพิธีอะไรสักอย่างฮะ
ตามข้อมูลบอกพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณที่วัดแห่งหนึ่ง

ปัตมะเทวาอินทเทวาอคันขย
ไม่รู้ว่าจะเป็นหนึ่งในพิธีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยหลายครั้งพอแกหยดน้ำตาเทียนใส่ปาก
ปุ๊บแกพ่นออกเลย ถ้าผมเป็นร่างทรงที่อยู่ข้างนะ ผมต้องบอกว่าไม่ต้องมาหยดเผื่อนะ
พ่นเผื่อ อย่าพ่น ใส่ เอาเอาคนเดียวพอ พ่นเผื่อ เข้าไปโหคุณเวสอนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
องละอองไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว หลังจากนั้น ร่างทรงสองคนนี้เดินไปที่ เต็นท์พิธีนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วในเต็นต์พิธีเนี่ยโอ้โหมีคนอยู่เยอะ มีพระด้วยนะฮะ พระสงฆ์ท่านคงได้รับนิมนต์ให้มาทำพิธีหรืออย่างไร ค่ะ
แล้วเดินไปหาพระสงฆ์ที่ท่านเป็นประธานที่อยู่เนี่ยฮะข้างบนเนี่ยฮะ แล้วร่างทรงคนที่ไปอมเทียนอะ
ไปอมเทียนต่อหน้าพระสงฆ์ แล้วไปพุ่งไปพ่นแถวนั้นเนี่ย คือเราก็พยายามดูว่าเอ๊ะ แม่นี่ฮะ น่าจะเกิดขึ้นไม่นานด้วยหรือเปล่า ค่ะ
เพราะว่ามีพระบางรูปที่อยู่ด้านในเห็นไหมครับ ท่านยังใส่แมสอยู่เลยนี่นี่นี่ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วไปพ่นเทียนแล้วไป เอาหยดน้ำตาเทียนใส่ปากตัวเองแล้วไปพ่นใส่หลวงพ่อท่านเนี่ย โอ้โหเนี่ย
อันนี้เอามาเห็นว่านี่เขามีลูกศิษย์ของเขาด้วยนะเขาไม่ใช่มีแค่ฝาแฝดแค่สองคนนะ
คราวนี้เราส่งคารินกระมุดโยธินนะคะไปที่ตำหนักของนายนัทพัฒน์นะคะ ครับ
ที่บ้านโนนสะอาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ล่าสุดวันนี้มีป้ายไปติดที่หน้าสำนัก อืม
งดการถ่ายทำทุกอย่างช่วงโควิดห้ามเข้า
ติดไว้แบบนี้ เมื่อวานยังคุยกับติอยู่เลย
ใช่ไงก็เป็นข่าวเมื่อวานนี้วันนี้ติดป้ายแบบนี้เลย
งดเลยเหรอง ดถ่ายทำทุกอย่าง ช่วงโควิด
หลัดอำเภอบ้านดุงฝ่ายความมั่นคงอะนะคะ
รวมถึงผู้นำชุมชนไปตรวจสอบเลยนะคะ ไปตรวจสอบที่ตำหนัก ครับ
และสั่งเลยว่ายุติการทำพิธีเอาไว้ก่อน ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ถ้าคุณยังทำพิธีอยู่เนี่ยคุณจะเข้าข่ายกระทำผิด
ตามพรบโรคติดต่อนะ ครับ นี่นะคะ หยุดนะคะสำหรับพิธีกรรมต่าง
นายณัฐพัฒน์ร่างทรงก็ชี้แจง บอกว่าคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นคลิปเก่า ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อืม ครับ
แต่ปีที่แล้วมันก็เริ่มมีโควิดแล้วนะคะ นะคะ ใช่ครับใช่ครับ
คือนายนัทพัฒน์อ้างว่าเป็นคลิปเก่าปีที่แล้วที่ผ่านมาก็ปฏิบัติตาม
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
ก็พร้อมให้ความร่วมมือในเวลานี้ก็งดพิธีกรรมทุกอย่างอืม
งดทุกอย่าง นายนัทพัฒน์บอกว่า ก็ตัวเองเนี่ยนะ
ที่บ้านเนี่ยนะก็เปิดเป็นตำหนักร่างทรงมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ครับปู่ศรีนินนคราชที่เป็นร่างทรงมาประทับร่างเนี่ย
อายุท่านเจ็ดพันกว่าปีอยู่ที่ลาวอืม
ส่วนพี่ชายที่เป็นฝาแฝดเนี่ยเป็นร่างทรงของปู่ศรีสุโธนาคราชคำชโนธค่ะ
แล้วคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วมีคนมาบอกว่าเอ๊ะป่วยทางจิตหรือเปล่า
หลอกลวงหรือเปล่าทำไมไม่กลัวโควิดสิบเก้า
ปล่อยให้ชาวบ้านมาทำพิธีกันเยอะเยอะแบบนี้ได้ยังไง นายณัฐพัฒน์ก็ยังยืนยันว่าเป็นคลิปเก่า
บอกว่าเป็นคลิปเก่า นายณัฐพัฒน์ก็ยืนยันว่าก็ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็ศรัทธา
เขาก็มาขอให้ช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลก็มาขอให้ทำพิธีให้
อืมก็เลยทำพิธีให้ หลังจากปู่ศรีนินนคราชประทับร่าง เสียงของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงคนแก่
พอเสร็จพิธีพอร่างที่แบบไม่มีอะไรมาประทับร่างแล้วด้วยนะ
เป็นกายหยาบเนี่ยนะ เขาบอกว่าเขาก็ยังทำพิธีให้คนอื่นต่อได้นะครับ
ถามว่ามีคนที่ไปทำพิธีแล้วให้เงินไหมไปเรียกเงินอะไรเขาไหม
นายนัทพัฒน์บอกว่าเงินที่ชาวบ้านนำมาให้เนี่ยผมไม่ได้เรียกร้องเลยนะครับ
ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าค่าทำพิธีกี่บาทกี่บาทแล้วแต่ความศรัทธาเลย อืม
ใครอยากให้เท่าไหร่ก็ให้ใครไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ไม่เป็นไรเขาบอกแบบนี้
พอมีข่าวแล้วเนี่ย ทางนายนัทพัฒน์บอกว่าคุณนักข่าวคุณรู้ไหม
ตั้งแต่คุณเอาผมไปออกข่าวเนี่ยทำไมฮะปู่ศรีนินนคราชโกรธมาก
เอาแกดูทีวีด้วยเหรอ เหรอ แกโกรธมาก ลงโทษผมเลยเนี่ย
ที่เป็นร่างทรงเนี่ย ขาผมระบมมาสี่ห้าวันแล้วเนี่ย ยังไง อุ้ย
แล้วก็จะไม่ยอมทำพิธีช่วยใครอีกแล้วจนกว่าท่านจะพอใจ
แล้วก็ย้ำว่าผมยืนยันว่าผมไม่ได้มอมเมาชาวบ้านนะครับนี่ค่ะ
มันไม่ใช่การมอมเมามันไม่ใช่การมอมเมาแน่นอนลูก
มันมีส่วนไหมเอาไว้ศูนย์จุดห้าถ้ามองตามแบบปูนะครับ
เทวดาเนี่ย เวลาท่านให้เนี่ย ครับ ท่านอยากช่วยสังขาร ครับ
ส่วนใหญ่แล้วการช่วยเหลือจะเป็นการช่วยเหลือในแนวทางไหนครับ
ถ้ามองในโลกมนุษย์ มันมีด้านความรัก มีด้านการหน้าที่การงาน
ส่วนโชคลาภนี่น้อย ถ้าพูดแบบตรงๆภาษาชาวบ้านนี่น้อยสุด
ทีนี้พอดีโควิดมันก็ตามสภาวะแล้วเนาะ
เราก็ต้องใช้พรกรเราลำบากใจ
ทีนี้คนบ้านมันเป็นทุนนิยม ศรัทธานิยม
เราก็บอกเขาไปก่อนก็จบ
เขาก็เข้าใจก็เหมือนเราก็อธิบายให้ให้เขาได้เข้าใจ
นายนัทพัฒน์เลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้เครียดเลย
มีข่าวออกมาเยอะเลยไม่สบายใจ
อยากลาออกจากการเป็นร่างทรงแล้วเนี่ย

แต่ปู่ศรีนินนคราชบอกว่าอย่าเพิ่งลาออก

ให้ช่วยคนไปก่อนแต่ไม่มาประทับร่างแล้ว บอกว่าวิธีการก็คืองั้นตอนนี้นั่งสมาธิภาวนา
มาพิสูจน์นะคะนายนัทพัฒน์บอกว่าโอ๊ยอย่ามาตรวจสอบกันเลย

เลี้ยงดูครอบครัวขอให้ใช้อาชีพช่วยคนตรงนี้
เลี้ยงดูครอบครัวด้วยเถิด อาชีพร่างทรงเนี่ยเหรอ
ค่ะ หมอปลาไม่ต้องมาเขาบอก ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่อย่ามาตรวจสอบผมเลย
ทีมข่าวก็เลยถามเพิ่มนะคะแล้วแฝดผู้พี่ที่เป็นร่างทรงล่ะ
นายนัทพัฒน์บอกว่าชื่อปู่จูด คือตัวเขาเนี่ยชื่อปู่จ่อย
ใช่พี่ชายเขาชื่อปู่จูดไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว
ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ไหนแล้วตัวพี่ชายที่เป็นฝาแฝดเนี่ย
ก็มีองค์จริงเป็นร่างทรงจริง
เป็นร่างทรงของปู่ศรีสุโธนาคาราชค่ะ อืม
อ่านี่วันนี้เขาบอกกับเราแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ผู้ใหญ่บ้านโนนสะอาดผู้ใหญ่สมัยมณีชม
นี่ฮะผู้ใหญ่สมัยเนี่ยยืนยันกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ร่างทรงปู่ศรีนินนคราชหรือว่านายนัทพัฒน์เนี่ย
ไม่เคยหลอกลวงชาวบ้าน แล้วลูกศิษย์ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถามว่า ตัวผู้ใหญ่เองอะ
มองยังไง ผู้ใหญ่เองบอกอ๋อผมก็เชื่อ ค่ะ
ผมเชื่อร่างทรงนายนัทพัฒน์เนี่ยร่างทรงปู่ศรีนินเนี่ย
เพราะตอนผมไม่สบายผมเคยไปหาร่างทรงหาย
ผมเคยให้ดูดวงตอนสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนั้นปู่จ่อยเนี่ยร่างทรงปู่ศรีนินดูลายมือผม
บอกโอ้โหนี่เสียงมาเนี่ยเสียงไม่ค่อยดีนะ
แต่ยังไงก็จะมาอันดับหนึ่งไปตัดชุดรอเลย ค่ะ
พอเลือกตั้งผลออกมาเอ้าชนะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านจริง
ก็เลยเชื่อแล้วก็ศรัทธามากนะศรัทธาแบบโอ้โห
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายิ่งศรัทธาใหญ่เลย ช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ตัวของผู้ใหญ่สมัยบอกว่าในฐานะผู้นำชุมชน ได้ออกประกาศห้าม
ผู้ที่เดินทางมาจากที่อื่นเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว
เพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นขอให้ทุกฝ่ายสบายใจได้
ไม่ต้องกังวลเรื่องจะมีเชื้อโควิดอะไรแพร่อะไรเข้ามา
หลังจากที่มีคนเนี่ยจะเดินหางเดินทางมาหาปู่จ่อยปู่ศรีนิน ค่ะ
ตอนที่เขาตั้งร่างทรงขึ้นมาเนี่ย
ผมผมไม่ทราบเรื่อง เพราะผมเพิ่งมาอยู่บ้านได้ประมาณ
สิบสิบปีเนี่ยครับ ไอ้คนที่มาก็แต่ท่านท่านได้ปิดประกาศ
ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์แล้วเรื่องโควิด
ครับเรื่องโควิดที่ท่านก็เลยระงับกับผู้ที่มีจิตศรัทธา
ไม่ต้องให้มาแต่แต่ชาวบ้านก็ ยิ่งพูดยิ่งยิ่งยุยิ่ง
วิ่งมาอย่างนั้นแต่มาท่านก็บอกว่าท่านไม่ไม่อยากรับ
ไม่อยากรับเขาก็บอกว่าเขาไม่มาเยอะแล้วก็ไม่เป็นคน
ไม่เป็นคนที่อื่นมีแต่คนบ้านใกล้เรียนเคียง ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ศรัทธาซะด้วย
เหมือนกับหลายพื้นที่นะบางที่เราไปเจออย่างพระอะไรอยู่รูปนึงนะ
ที่ ห่มจีวอนสีดำดำอะ นั่นผู้ใหญ่บ้านแถวพื้นที่เขาก็เชื่อ
ศรัทธามากนะแต่อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ
อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สมัยเขาก็เชื่อศรัทธาของเขาครับ ค่ะหมอปลาค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะบอกว่าก็เห็นคลิปแล้ว
ก็เหมือนร่างทรงทั่วไปนะคะที่อาศัยความเชื่อของคนที่มีความทุกข์มาทำมาหากิน
ก็เราก็พูดเหมือนพระมหาภัยวันที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราอะค่ะ
บอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องไร้สาระนะ น่าจะไปทำมาหากินอาชีพอื่นดีกว่าไหม
ที่มันไม่เข้าข่ายหลอกลวงชาวบ้านนะคะ
ผมมองว่าอาชีพอื่นมีเยอะแยะทำไมเราไม่ไปทำอาชีพอื่นล่ะ
ที่มันไม่เข้าข่ายหลอกลวงอาชีพนี้ถ้าคุณรู้จริงอะ
ถ้าคุณเป็นร่างทรงพญานาคจริงอะคุณไม่ต้องไปดูดวงไปทักไปแก้กรรมให้เขาหรอก
คุณก็นั่งจิตภาวนาดิ ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ถ้าเป็นร่างทรงพญานาคจริงๆอะ แล้วคุณจะมาทรมานในการหลอกลวงคนทำกันทำไม
เพราะอาชีพที่คุณทำเนี่ยมันทำให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยมันเรียนแบบยา
ร่างทรงถ้ามันมีจริงอะมันต้องเสกเงินเสกทอง
แจกมนุษย์ที่เขาเดือดร้อน ไม่ใช่ร่างทรงเป็นร่างทรง
แล้วมาขอค่าครูอ้างค่าทำบุญ
นั่นมันคือร่างของมันชัดเจนไม่ใช่ร่างทรง
หลายท่านติดตามเรื่องนี้จากไทยรัฐนิวโชว์ บอกโอ้โห
เห็นแล้วเนี่ยมันสะท้อนแง่มุมเยอะเหลือเกินนะฮะ
และสสกมพักเพื่อไทย
คุณวันอยู่บำรุงนี่เมื่อวานนี้ เห็นคลิปของปู่จ่อย

รู้ว่าคุณวันเป็นแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะฮะ

ขออนุญาตคุณวันเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดู หน่อยนะฮะ ภาษาเทพภาษาพญานาค

ภาษาเทพภาษาพญานาค
อียักษ์ยักษ์คันคันบาดาลคันก็เกาดิ
มึงอ้าขนาดนี้มึงอ้วกเลยนะไอ้

ก็หลายท่านก็คงจะเห็นแล้วก็คงเนี่ยแหละฮะ
ดูจากข้อความต่างที่ท่านแสดงความคิดเห็นเข้ามาก็คงจะคิดตรงกันนั่นแหละ

ก็ใครที่ เริ่มสายศรัทธาในเชิงของความเชื่ออะไรพวกนี้เนี่ย
คือพระมหาภัยวันท่านก็บอกกับเราเมื่อวาน

เรื่องของการทำความดีอะไรพวกนี้ใช่ไหม

แต่ว่าถ้าถึงขั้นจะต้องไปทุ่มเทเงินทอง
หลงไหลอะไรขนาดนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะ
จริงนะคะก็มีหลายเหตุการณ์ร่างทรงหลายแบบมากค่ะคุณผู้ชม

มันก็จะมีลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยนะคะก็ต้องระวังจริงครับ